ก็พยายาม ดูแลตัวเองนะฮะ ใส่กาดนะฮะหน้ากากอนามัยมีกาดจะตกนะฮะ ฮะ
หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วย
ขณะเดียวกันวันนี้เพจเฟซบุ๊คของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณประชาชนจีน
ประจำประเทศไทยเนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความระบุอย่างนี้ว่า
วัคซีนซิโนแวคชุดใหม่จำนวนสองล้านโดสเนี่ยตอนนี้ถึงกรุงเทพแล้วนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยจีนได้จัดหาวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าให้กับประเทศไทยแล้วนะครับ
จำนวนสิบสองชุดรวมทั้งสิ้น สิบจุดห้า ล้านโดส
วัคซีนจีนจะช่วยชาวไทยต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง
ในขณะเดียวกันวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ยืนยันว่าไอ้การจัดหาแล้วก็การกระจายวัคซีนนั้นรัฐบาลจะจัดหาวัคซีนมาเพิ่มเติม
จนกว่าจะครบหนึ่งร้อยล้านโดสซึ่งนายกพูดไปแล้วว่าหนึ่งร้อยล้านโดสเนี่ยนะครับ
เพื่อฉีดให้ครอบคลุมประชาชนของประเทศไทยของเราเนี่ยห้าสิบล้านคน
ถ้าสมมุติห้าสิบล้านคนก็เท่ากับร้อยละเจ็ดสิบของประเทศส่วนการกระจาย
จะพิจารณาอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็เป็นธรรมเพราะว่ามีกระแสข่าวลือมากมายเหมือนกันนะฮะ
วันนี้คุณอนุทินก็บอกว่าเอาละไม่ต้องห่วงจะกระจายนะฮะอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็เป็นธรรม
รวมทั้งบริบทพื้นที่แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยซึ่งเขาก็จะเร่งกระจายไปตามแผนที่วางไว้
ณวันนี้หลายที่ถ้าสมมุติใครติดตามอยู่ก่อนที่เราเข้ารายการศิริราชศิริราชเองวันนี้ก็มีการประกาศแล้วนะฮะ
ว่าห้องไอซียูเต็ม ตอนนี้ศิริราชเองก็ห้องไอซียูเต็มอ่าใช่ครับ คุณหมอเป็นคนออกมาบอกเอง
คุณหมอออกมาพูดนะครับว่าตอนนี้ศิริราชเองตอนทุกอย่างคือ งด คืองดอะประกาศปิดให้บริการผู้ป่วยหน่วยตรวจโรคแพทย์เวร
สถานการณ์โควิดเนี่ยยังระบาดหนักจริงแล้วสถานการณ์โควิดยังระบาดหนักตั้งแต่ยี่สิบ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ยี่สิบสามจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้
สามารถรับบริการผ่านแพทย์ทางไกลหรือพบแพทย์ในโรงพยาบาลใกล้บ้านแทนนะฮะ
ก็ทางศิริราชเขาได้ออกมาประกาศโรงพยาบาลศิริราชปิดให้บริการผู้ป่วยหน่วยตรวจโรคเวร
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างนี้นะครับอย่างชัดเจนแล้วว่าตอนนี้
เพราะว่าเขาบอกว่าผู้ป่วยเข้ารับการบริการ ค่อนข้างจะเยอะมาก เยอะมากแล้วก็วันนี้นี่ทางสบคเขาแจ้งคลัสเตอร์ใหม่ๆนะครับ
มีสามคลัสเตอร์ด้วยกันนะฮะก็มีที่เขตบางกะปิเป็นกับคนงานก่อสร้าง
อันนั้นก็มาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เขตที่สองเขตศรีลมเป็นคนงานก่อสร้างเช่นเดียวกัน
อันนั้นก็ตรวจเจอกันเป็นร้อยเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นก็มีคลัสเตอร์ใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
จะช่วยให้นะครับผมการควบคุมเนี่ยให้มันโรคเนี่ยมันระบาดได้มากยิ่ง
น้อยให้มันน้อยลงนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตรงๆคือณวันนี้จริงๆถ้าสมมติเราดูดูยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยมันก็ยัง สี่พัน กว่าอยู่ มันก็ยัง สี่พัน กว่าอยู่
จริงแล้วอย่างที่เขาพูดกันนะฮะหัวหน้าภาคเวชศาสตร์ฉุกเฉิน
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
เราเริ่มต้องเลือกว่าใครจะได้ ไปต่อ มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะว่า ไป ไปต่อ มีข่าวแบบ
อันนี้คือความและใครควรจะยุติ กาดอย่าตกการป้องกันสำคัญเสมอ
ปาร์ตี้สังสรรค์เบาได้เบาเถอะอันนี้หมอหมอเขากราบขอร้องนะฮะ
ครับผมขอความร่วมมือมา เขาพูดอย่างนี้เลย
ก่อนที่จะอธิบายอีกครั้งนึงว่าอ่านให้จบก่อนตัดสินนะคะ
นี่เป็นสถานการณ์จริงที่ขนาดนี้เรากำลังเผชิญกันอยู่
ทำไมไม่พูดถึงไม่ด่ารัฐบาลบอกตรงเสียเวลาค่ะ
ไม่เคยผิดหวังในรัฐบาลเพราะไม่เคยหวังนะครับ
เหมือนที่ไม่เคยคาดหวังอะไรเลยปลาจะปีนต้นไม้ให้ได้
หรือไก่จะดำน้ำเป็นสถานการณ์ที่เรามาถึงจุดนี้ได้
จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดนะครับเราไม่ควรเสียเวลา
หรือใช้เวลานานกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อันนี้คือเขาพูดอย่างชัดเจนนะฮะ
ทำไมมาเตือนเรื่องกาดอย่าตกเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนทำได้
หลายคนเข้าใจผิดว่าฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดเชื้อ ครับ
หลายคนยังรอวัคซีนอย่างเดียว หลายคนยังอยากใช้ชีวิตผ่อนคลายมาก
อันนี้เขาบอกอย่างนั้นนะครับหากท่านระมัดระวังตัวดีอยู่แล้วทำต่อไปค่ะ
หากไม่ค่อยได้ระวังก็ระวังเสียแค่เปิดหน้ากากมาด่ารัฐบาลก็กระจายหรือรับเชื้อได้แล้ว
อันนี้คือแพทย์หญิงยุวเรศมัคคะนะฮะสิทธิชาญบัญชาเนี่ย ท่านเป็นหัวหน้าภาคเวชศาสตร์ฉุกเฉิน ครับผม
แพทยศาสตร์ศิริราชขอโทษครับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยท่านได้โพสต์ใน โพสต์ บอกไว้แบบนี้
รวมถึงเห็นบอกว่ามี มันเต็มแล้วเต็มแล้ว นะครับ
เมื่อวานนี้มีข่าวว่าเหลือยี่สิบนะฮะมีคนแบบแชร์แชร์ในโพสต์มาเยอะแยะเลยนะครับ
แต่ล่าสุดที่เชียงใหม่ก็หนักเหมือนกันมีบุคลากรทางการแพทย์ก็ติดเชื้อโควิดไป สี่สิบเอ็ด ท่านด้วยกัน
ใช่ถ้าสมมุติเราติดตามข่าวตอนนี้คือ ข่าวจะมาเรื่อย
ซึ่งวันนี้ข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดคือ แม่ลูกที่เสียชีวิตด้วยกันจากโควิดอะ อืม
คนก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจแล้วแบบว่าส่งกันไปขนาดเดียวกัน
วันนี้นะฮะออยเขาก็อนุมัติวัคซีนไฟเซอร์
ขึ้นทะเบียนในประเทศไทยแล้วแต่ก็แน่นอนว่า
ไฟเซอร์เรากว่าจะได้ใช้จริงคือไตรมาสสี่อืม
สิ้นเดือนไอ้สิ้นปีนู่น สิ้นปีก็คือสามเดือนสุดท้ายเนี่ยแหละ
ผม นะฮะ อะ นะฮะ โอเค